อุบัติเหตุกันต่อค่ะตรงนี้นี่เกิดขึ้นกลางแยกเลย
แล้วก็เกือบจะกลายเป็นเหตุโศกนาฏกรรมสลดแล้วนะ
เพราะว่ารถบัสรับส่งพนักงานมีพนักงานอยู่เกือบสี่สิบคน
จังหวะที่กำลังจะผ่านแยกไฟแดงไปเนี่ยนะมีเก๋งออกมาจากอีกทางหนึ่ง
มันอาจจะไกลหน่อยแต่จะพยายามซูมให้
เดี๋ยวลองดูจังหวะที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้

นั่นแหละค่ะไฟแดงแล้วนี่คืออะไรอะรถบัสพนักงาน

ฝ่าไปแบบนี้รถเก๋งมา
โอ้โห เห็นไหม
สุวินทวงซึ่งอยู่ที่ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนี่
สภาพรถบัสรับส่งพนักงานค่ะ
ช่วงที่เกิดเหตุนะคนขับบัสเองคือนายวุฒิพงศ์ตลับทอง
รับพนักงานจากนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ รับมา สามสิบหก คน
ก็จะมุ่งหน้าไปตรงบ้านดงละครที่นครนายกค่ะ
ทีนี้พอมาถึงแยกไฟแดงสัญญาณไฟมันก็แดงแล้ว
เหมือนกับลูกศรที่เราชี้ไว้สีแดงนะนะ
แต่รถบัสพยายามไงเร่งเครื่อง
นี่พอเหลืองจะแดงปุ๊บเร่งเครื่องฝ่าไปเลย
พอฝ่ามารถเก๋งรถเก๋งฝั่งนั้นเขาก็ไฟเขียวถูกไหม
ทีนี้เขาก็ออกตัวมาจากแยกสิคะ
ชนอะเบรกไม่ทันแบบนี้
รถเก๋งก็หมุนออกด้านข้างบัสก็เสียหลักเป๋ไปทางขวาก่อน
หลังจากนั้นก็ถลายลงตรงข้างทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ
คนที่อยู่บนรถน่ะถามว่าพนักงานที่มีอยู่สามสิบหกคน
เจ็บไปกี่รายสิบเจ็ดรายแล้วนี่สภาพรถเก่งเห็นไหม
หน้าฉีกยับไปหมดเลยค่ะ
นี่กู้ภัยไปช่วยเหลือนะนำตัวพนักงานส่งโรงพยาบาล
พนักงานชุดฟ้าเนี่ยนะคะ ได้รับบาดเจ็บกันติดอยู่ในรถเนี่ยกว่าจะเอาตัวออกมาเนี่ยนะคะ
แล้วจากการคุยกับตำรวจตำรวจที่สพเมืองปราจีนบุรีเนี่ย
ก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ถึงสาเหตุที่แน่ชัดดูตอนลำเลียงพนักงานไม่ใช่ง่ายนะคุณ
ผู้ชมบางคนพอมีสติได้รับบาดเจ็บไม่เยอะ
ก็ปีนออกมาจากซากแต่บางคนไม่ไหวแล้วก็ต้องเอาเปรย์บอร์ดไป
แล้วก็รับตัวมาขึ้นท้ายรถฉุกเฉินส่งโรงพยาบาล

ก็เลยไม่รู้ไงว่าจังหวะนั้นเหตุการณ์นั้นเนี่ย

ไม่เป็นไรอันนี้มันก็เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้เหมือนกันเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเห็นแล้วแหละว่าไฟมันเป็นแบบนี้แล้วรถบัส ก็ผ่าไปแล้ว ครับ เออ
คือมันเป็นแยกที่ใหญ่ไงคุณผู้ชมคุณน้ำแข็งพอฝ่าไฟแดงไปกว่าจะไปถึงอีกฝั่งนึงมันมีโอกาสที่รถจากอีกฝั่งนึงก็จะมาชนเหมือนกันนะฮะเวลาคุณฝ่าไฟแดงก็จะอันตรายแบบนี้